ท่านผู้ชมครับไปดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่พบศพของหญิงสาวคนหนึ่ง
ลอยไปเกยอยู่ที่ชายหาดบางเสร่ที่จังหวัดชนบุรีหน่อยนะครับ
เมื่อวานนี้ตอนเย็นเนี่ยนะครับมีคนไปเจอศพลอยอยู่ที่ทะเลที่ริมชายหาดบางเสร่
เขาก็เลยลากขึ้นมา เอาไว้ตรงชายหาดแล้วก็แจ้งเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบนะครับ
พบว่าเป็นผู้หญิงนะแล้วก็มีกระเป๋าสะพายสีดำลอยอยู่ด้วย
ก็เก็บขึ้นมาก็ไม่รู้ว่าจะใช่ของคนตายหรือเปล่านะ
แต่เขามีบัตรประชาชนอยู่นะครับ บัตรประชาชนในกระเป๋าสตางค์สีกระเป๋าสะพายสีดำเนี่ย
ระบุชื่อนางสาวสุพัตราอายุยี่สิบเอ็ดเป็นชาวปฐุมธานี
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบก่อนนะครับว่าจะใช่คนเดียวกับศพที่พบหรือเปล่านะครับ
วันนี้คุณลำดวนคล้ายชาวนาผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี

ไปเจอชาวประมงที่เขาพายเรืออยู่ที่หาดบางเสร่
เขาบอกว่าช่วงพบศพก็คือบ่ายสามโมงครึ่งเมื่อวานนี้
มีนักท่องเที่ยวกับชาวบ้านเห็นศพกำลังลอยอยู่กลางทะเล

แล้วก็ค่อยลอยเข้ามาทางด้านเข้าหาฝั่ง
เขาก็เลยออกไปที่ฝั่งออกไปตรงศพนะครับ
แล้วก็ลากศพขึ้นมาที่ฝั่ง
ซึ่งเบื้องต้นพบว่าที่บริเวณหูซ้ายของผู้ตาย
มีรอยเหมือนถูกทำร้ายอยู่จุดหนึ่ง

ตัวเขากับชาวบ้านแถวนั้นไม่คุ้นหน้าผู้ตายนะฮะ
ว่าไม่ใช่คนแถวนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยว
อาจจะถูกทำร้ายมาแล้วทิ้งศพไว้
หรืออาจจะประสบอุบัติเหตุอะไร
แต่พื้นที่แถวนี้มีคนเสียชีวิตบ่อย
ส่วนใหญ่จะเป็นชาวประมงกับแรงงานต่างด้าว
สอบดูแล้วว่าตามร่างกายมันจะไม่มีบาดแผลอะไรทั้งสิ้นแต่จะมีตรงข้างกกหูนิดนึง ตรงข้างกกหูเนี่ยผมเช็คดูแล้วมัน
มีประมาณ นิ้วหรือยังไงแต่ลึกไม่ลึกผมไม่ได้เช็คเหมือนลักษณะโดนตีอะมันจะมีแบบบวมหน่อยๆมันก็มีอุบัติเหตุบางทีเมามั่ง เพราะเมื่อก่อนเนี่ย ที่สะพานปลาเนี่ยจะฆ่ากันบ่อยบางทีมันแทงกันที่สะพาน
มันก็ทิ้งน้ำพอทิ้งน้ำปั๊บมันก็จะเงียบ
พอเงียบก็เดี๋ยวเช้าก็มีคนมาแจ้งผมแล้ว

ผมก็เอาเรือออกไปไปเอากลับมา
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่นะครับ
สภาพศพที่พบในวันเกิดเหตุเมื่อวานนี้เนี่ย
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่ ชั่วโมง

ลักษณะศพแขนขวาเนี่ยแข็งและตั้งตรง
ไม่สวมเสื้อสวมชุดชั้นในสีชมพู
ส่วนกางเกงเป็นกางเกงสีดำยาวเสมอเข่านะ
ข้อมือขวาสวมนาฬิกานะฮะสวมนาฬิกาข้อมือขวานะครับ
ส่วนที่มือซ้ายสวมกำไรสีเงิน
สภาพศพเริ่มแข็งแล้วก็มีน้ำลายฟูมปากนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยส่งศพไปชนะสูตรอย่างละเอียดที่โรงพยาบาลชนบุรี
ซึ่งล่าสุดนะครับพันธุ์ตำรวจเอกชโลธรเปรมปรี
ภูมิกับการสพสัตหีบบอกว่าผลการชนะสูตรเบื้องต้นนะครับ
ตามร่างกายรวมถึงบริเวณกกหูซ้ายที่สงสัยว่าจะเป็นร่องรอยถูกทำร้าย
ไม่พบบาดแผลที่เกิดจากการถูกทำร้ายนะครับ ค่ะ
ส่วนที่มีน้ำลายฟูมปากนะครับคาดว่าเกิดจากการสำลักน้ำทะเล
แต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปากใจเชื่อทั้งหมดนะครับเดี๋ยวต้องรอการ ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ยังไม่สามารถระบุได้ว่าผู้ตายถูกข่มขืนหรือไม่ อ่า อืม
ผลการชนะสูตรอย่างละเอียดยังไม่ออกมานะครับตอนนี้ที่เจ้าหน้าที่จะดำเนินการต่อก็คือ
ประสานไปยังญาติของคนที่ระบุชื่ออยู่ในบัตรประชาชน
ที่เจอในกระเป๋าเป้สีดำใกล้กับศพของผู้ตายที่ลอยมา
ว่าจะใช่ไหมหรือว่าเขาเอ๊ะคนนี้เขาหายหรือไม่หายหรืออะไรยังไงนะครับ